โอ้โหคนแน่นเลยครับเรื่องของพญาวานอน

ไปดูกันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
คุณดูแล้วกัน นี่คือภาพที่คือคลิปที่ แชร์ กันในโลกโซเชียลเยอะมากหลายคนดูแล้วโอ๊ยพญาวานอนจริงหรือเปล่า นี่ไง ไกล มากอื

แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตได้คือ
ภูเขาลูกนี้มันสูง มันสูงมากแล้วในขณะที่มันสูงขนาดนั้นคุณมองจากด้านล่าง ใช่
คุณยังเห็นลิงในลักษณะที่เป็นรูปร่างขนาดนี้

ที่เขาหน่อเขาแก้วตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพฤษภิสัย

นี่ไปเป็นรถทัวร์เลยนะทัวร์ลงอันนี้ผมบอกว่าทัวร์ลงจริง
ทัวร์ลงที่นั่นคนแน่นเลยครับ
แล้วนักข่าวผู้สื่อข่าวไปกันหมดทุกช่อง

พอไปกันเยอะปัญหาเกิด ปัญหาเกิดตรงที่ว่าลิงครับ ยังไงคะ

ใช่สิ คนมากันเยอะ
ไม่เคยเห็นมาเยอะขนาดนี้มาก่อน

ก็ลิงงงอะดิ ใช่สิ ลิงลิงไม่ลงมาเลยทีนี้
ลิงงงก็เลยยืนงงอยู่ใน ดง ภูเขา มันไม่ยอมลงมากินอะเอานี่เรื่องจริงนะดงลิง
ตกลงคือคนมาดูลิงก็ไม่เจอลิงเพราะลิงหายตัวไป
ลิงงง ก็เจอ สองตัว อ้าวใช่ แต่เจอรูปปั้นลิงไง ได้เจอรูปปั้นลิงก็สบายใจแล้ว
จะบ้าแล้วคือเรื่องของเรื่องแม่ค้าพ่อค้าที่เขาขายอาหาร
อาหารที่เอาไว้ให้ลิงเนี่ยเขาก็ มีบ่นเล็กน้อยนะ ค่ะ

ก็ไม่รู้จะไปให้ใครกินกันเองเหรอไม่ได้นะ

คนเพราะว่าคนแถวนี้บริเวณตรงนี้

แต่บางร้านพ่อค้าแม่ค้าบางร้านเขาก็ดีใจ

ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างน้ำอัดลมแช่เย็น ขายดีทั้งวันนะ โอ้โห

โอ้ขายดีขายได้ทั้งวี่ทั้งวัน
บอกกันแบบนี้ละกันคุณผู้ชมใครที่ดูข่าวนี้อยู่
ติดตามไทยรัฐทีวีเพราะเรามีอัปเดตเรื่องนี้ให้ได้ดู
จนกว่าจะเจอเจ้าพญานอนพญาวานอน
ไม่ต้องไปไม่ต้องแห่กันไปตอนนี้หรอก
เพราะว่าเหมือนจะเป็นการไปรบกวนที่อยู่ของมันด้วย
มันจะได้ลงมากินลงมาหาอาหารอะไรได้อย่างนี้
ติดตามไทยรัฐทีวีเรามีข่าวเรื่องนี้ให้ได้ดูนะ

ถูกแต่ว่าเรื่องความฮือฮามันก็ไม่ได้จบแค่เรื่องของพญาวานอน
เพราะล่าสุดคุณผู้ชมพบนักรบบางรจันทร์
มีอยู่จริงแล้วตอนนี้บุกไปที่หาดบางแสนด้วย
ไปทำอะไรกันไปดูค่ะ
โอ้โหเพื่อเพื่อนพ้องเพื่อนฝูง
กูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะกูจะไปเก็บขยะกัน
ถูกต้องเลยค่ะปรบมือให้กับหัวหน้านักรบบางรจันทร์คุณชนะเลย
งานนี้นักรบบางระจันทร์กว่าสิบคนเนี่ยค่ะ
ถืออุปกรณ์พร้อมมือครบสับเลยนะคะไปที่หาดบางแสน

เด็กก็ตกใจคนก็ตื่นตาสินักรบมาทำไม
เขามาเก็บขยะทำความดีกันหน่อยคุณผู้ชม
ก็เลยไปคุยกับหัวหน้ากลุ่มนะคะคือนายสิทธิชัยโกมารอายุสามสิบเอ็ดปี
พี่เขาบอกว่าช่วงนี้ว่างว่างก็เลยทำไมอะ
แต่งตัวคล้ายกับนักรบบางรจันทร์กันดีกว่า
เพราะจริงแล้วเนี่ยกลุ่มพี่เขาเป็นนักแสดงตัวประกอบในเรื่องบางรจันทร์ด้วย
ก็คือคุ้นเคยกับการแต่งกายอยู่แล้วทั้งเสื้อผ้าหน้าผมหนวดเนิดมากันครบนะคะ
ถูกต้องแล้วแล้วก็เลยว่าเอาทำไงดีอะว่าง
งั้นก็มาทำความดีหน่อยดีกว่าไม่ต้องรอโอกาสรอเวลาอะไรทั้งนั้น
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าได้ช่วยสร้างรอยยิ้มสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยว
เห็นแล้วก็มีความสุขขอถ่ายรูปกันไปแบบนี้
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุผลสำคัญเลยก็คือว่า
พี่เขานะอยากจะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กรุ่นหลัง
ได้รู้ว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้กรอบกู้แผ่นดินนี้เอาไว้
เราเองในฐานะคนรุ่นใหม่ก็ควรจะทำความดี

ตอบแทนสังคมตอบแทนประเทศชาติบ้าง

มีดดาบหรืออาวุธที่มีเนี่ยก็อย่าเอามาทำร้ายกัน

มาช่วยกันดูแลนะคะให้บ้านเมืองของเรานี้
จังหวัดชนบุรีนะจ๊ะ

เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมเก็บขยะไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทางกันด้วยนะคะ
เพื่อบ้านเมืองของเรานี่แหละจะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยกัน